รับเหมาก่อสร้างที่ถูกว่าจ้างไปมรื้อถอน
ห้องเช่าตกใจเข้าไปไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ปริศนาอยู่ในบ้าน
แล้วบ้านนี้ร้างมานานเป็นสิบปี
คำถามคือโครงกระดูกใคร
โครงกระดูกใครใครถูกฆ่าตายใครมาเสียชีวิตอยู่ในบ้านนี้
โอ้ยังต้องพิสูจน์อัตลักษณ์กันต่อนะว่าเป็นของใคร
คุณผู้ชมเพราะว่าบ้านนี้ก็ไม่ได้มีคนเข้าไปนานแล้วนะครับ
นี่เป็นโครงกระดูกต้องบอกว่าทั้งร่างเลยอยู่ครบทุกชิ้นส่วน

บ้านเช่านี้อยู่ในถนนบนถนนเทศวิวัฒน์ซอยหนึ่งตะบนแก่งคอยที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ไปเจอแล้วตกใจนะฮะเพราะว่าจะไปลื้อบ้านให้เขาแต่ไปเจอโครงกระดูกใครก็ไม่รู้
ก็โทรแจ้งตำรวจตำรวจก็มาตรวจสอบครับ
คือคุณผู้ชมเนี่ยฮะมันเป็นบ้านเช่าเป็นห้องติดติดกันชั้นเดียวติดติดกันนะฮะ
ก็สี่ห้องด้วยกันสภาพสุดสมและหลังคาก็แตกอะไร
ก็เจ้าของเนี่ยเขาว่าจ้างให้ไปทำการบรื้อบ้านเช่านี้ทิ้งซะ
ตนเองกับเพื่อนร่วมงานก็ไปกันรวมแล้วก็สองคน
ปรากฏว่าระหว่างการรื้อไปรื้อไปนะฮะไปเจอโครงกระดูก
โอ้โหไปเจอกระโหลกโอ้โหไปเจอพอมองไปมองมามันเกลือนเลยอะ
ชิ้นส่วนโครงเขาเรียกว่าอะไรกระดูกสันหลังอะไรต่างอะ
แข้งขาหัวกระโหลกอยู่ครบหมดเลยที่บริเวณหน้าห้องน้ำ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจทันทีเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเขาเป็นคนไปทำอะนะ
ก็ต้องรีบแจ้งตำรวจตัวเองก็ตกใจมากเพราะว่าตั้งแต่ทำงานรับเหมามรื้อบ้านมา
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะการสอบถามคนแถวนี้เบื้องต้นบอกว่า
บ้านเช่าเนี้ยปล่อยร้างมานานไอ้โครงกระดูกที่พบเนี่ย
น่าจะเป็นของคนไร้บ้านหรือเปล่าเพราะเคยเห็นคนไร้บ้านเขาไปพักพิงอยู่ในบ้านเนี้ย
ที่บ้านล้างเนี่ยอาจจะแบบไปอยู่แล้วเขาเสียชีวิตโดยที่ไม่มีใครเห็นหรือเปล่า
นะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องตามเจ้าของบ้านมานะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะ
ถ้าเจ้าของบ้านต้องการให้พวกเขามรื้อถอนต่ออยากจะให้นิมนต์พระมาทำพิธีดีไหม
เชิญโดยวิญญาณไหว้ขอขมาเขาก่อนดีไหมเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรก็ตามที
วิญญาณผู้เสียชีวิตจะได้มรื้อถอนได้อย่างลุล่วงเขากลัวแบบอาทงอาถรรพ์อะไรวิญญาณคนตายอะไรอย่างเงี้เนอะ
นะฮะตำรวจเขาก็เลยตรวจสอบเบื้องต้นคุณผู้ชมเขาน่าจะตายมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีแล้วอะ
หนึ่งปีแล้วเพราะว่าดูจากเรื่องของลักษณะที่เขาเขาก็พิสูจน์ทราบได้อะเนอะ
นะฮะซึ่งก็โอ้โหไม่มีคนเห็นเลยนะเดี๋ยวเอาล่าสุดเนี่ยมีการนำโครงกระดูกนี้ไปส่งพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลต่อไป
ก็จะต้องไปตรวจสอบย้อนหลังว่าหนึ่งปีที่ผ่านมามีการแจ้งคนหายเอาไว้หรือเปล่าทั้งในพื้นที่แก่งคอยในพื้นที่ใกล้เคียง
แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของการถูกฆ่าหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบ
เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์กันต่อไปถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะเป็นญาติของตัวเองที่หายไปหรือเปล่า
ก็ไปสอบถามไปที่ตำรวจสพแก่งคอยได้นะครับ